ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าคดีที่เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะฮะ
ตำรวจไปตรวจสอบหลังจากชาวบ้านแจ้งนะครับสพห้วยยอกไปตรวจสอบนะครับ
นี่นะฮะที่จังหวัดตรังนะฮะหญิงสาวคนนี้ตรวจสอบแล้วพบว่า
คือนางสาวพรทิพย์พรทิพย์กำเนิดชื่อเล่นชื่อยุ้ยอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับเป็นชาวตำบลนาท่อมอำเภอเมืองตรัง
สภาพศพจากการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ พบว่าเธอมีบาดแผลถูกกระแทกด้วยของแข็ง
และของมีคมเข้าที่คิ้วด้านขวาเป็นแผลใหญ่อยู่หนึ่งแผลนะครับ
หัวเข่าข้างขวามีสองแผลหลังมือขวาอีกหนึ่งแผล
ตามร่างกายก็มีจุดฟกช้ำเนี่ยสิบกว่าจุด ตาก็ช้ำปูดบวมที่สะโพกมีรอยสักรูปไม้เลื้อย
หน้าท้องด้านซ้ายมีรอยสักรูปขนนกเพราะฉะนั้นถูกทำร้ายร่างกายอย่างแน่นอน
แล้วต้องถูกเอาศพเนี่ยมาทิ้งเพื่ออำพลางคดี
ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ส่งศพไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดนะฮะ
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินนะครับที่หาดใหญ่สงขลา
ตำรวจตรวจสอบว่าก่อนเจอศพมีชาวบ้านและคนงานก่อสร้างไปหาปลาอยู่ในคลอง
แล้วก็ต้องพังงะไปเห็นศพลอยน้ำอยู่ก็เลยแจ้งตำรวจ
จากสภาพร่างกายเบื้องต้นเนี่ย ก็เจอ หลังจาก ดู ดูเบื้อง
ในที่เกิดเหตุก็มีมีพบบาดแผลและรอยฟกช้ำนะครับ
และก็เป็นเพศหญิงนะครับยืนยันอ่า
ตามที่มองจากในพื้นที่นะครับแล้วก็บริเวณที่พบเนี่ย
ห่างกันประมาณร้อยเมตรนะครับแล้วก็เป็นเป็นจุดที่มีการสร้างสร้างเขื่อนเป็นผนัง กั้นก็ของของของของชลประทานนะครับ
ขึ้นแล้วก็ศพก็มาติดลักษณะเป็นโขดหิน
พอญาติญาติทราบข่าวก็มาที่โรงพยาบาลห้วยยอดนะครับและยืนยันกับเจ้าหน้าที่
ว่าศพที่เจอเนี่ยคือนางสาวพรทิพย์หรือว่ายุ้ยจริง
โดยให้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายคบหาอยู่กับ นายวิศนุอินุรักษ์
หรือว่าในเจอายุสามสิบเอ็ดปีนี่คือผู้ตายนะฮะ
เขาคบหากับนายเจเป็นชาวตะบนในเตาอำเภอห้วยยอด
นี่วิศนุอินุรักษ์นะฮะ ซึ่งญาติญาติบอกว่า ผู้ตายกับในเจน
เขามีเรื่องทะเลาะวิวาดกันเป็นประจำนะครับก็คือเรื่องของความหึงหวง
ชุดสืบสวน ก็สืบสวนจนทราบว่าหลังจากเจอศพ ของ ยุ้ยพรทิพย์
นี่ตัวของในเจหนีไปกบดานอยู่กับพ่อกับแม่ ที่ตำบลหนองปลืออำเภอรัศดา
ที่ตรังนี่แหละ เลยนำกำลังไปปิดล้อมตรวจค้นแล้วก็สามารถควบคุมตัวได้
ค่ะ แล้วนำตัวมาสอบสวนนี่ฮะ เจอศพเมื่อเย็นวานนะฮะ
วันนี้คุมตัวมาสอบสวน เขายอมรับสารภาพบอกว่าลงมือทุบตี
นางสาวพรทิพย์ที่เป็นภรรยาของเขาจริง แล้วเอาศพไปทิ้งคลองเพื่ออำพรางคดี
นี่ฮะ วันนี้คุณกั้งพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่เจอศพอีกครั้งนะครับ
สะพานข้ามคลองประดู่พบว่าสะพานแห่งนี้อยู่ติดกับเชิงเขา
จุดเจอศพเป็นโค้งน้ำนะฮะ จะมีบ้านเรือนอยู่แถวนี้ด้วย
พนักงานสอบสวนสพห้วยยอดวันนี้นำตัวในเจมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วพาไปค้นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะครับเป็นมีดพระนะฮะ
เขาเอาไปซ่อนไว้ที่บ้านพ่อที่อำเภอรัศดา จากการสอบสวนผู้ต้องหาอ้างว่าก่อนเกิดเหตุ
แต่อยู่ในเจเนี่ย ไปฉุดกระชากเขามาออกมาจากวัดนะครับ
แล้วบังคับให้นั่งรถกระบะมุ่งหน้าไปที่บ้านของในเจที่อำเภอห้วยยอด
ระหว่างทางก็มีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องความหึงหวง
ในเจได้ชกต่อยและทำร้าย นางสาวพรทิพย์ แล้วใช้มีด ที่อยู่ข้างเบาะรถเนี่ยฮะเบาะคนขับเนี่ย
ใช้มีดเนี่ย ตีเข้าที่หัวของผู้ตายสามสี่ครั้งจนเขาแน่นิ่งไปเลย
คือเอามีดตีก็จริงนะฮะไม่ได้ฟันไม่ได้แทงแต่ว่าที่ตีเนี่ยคือเอาใบมีดตีนะฮะเอาด้านคมตี
พอเห็นว่านางสาวพรทิพย์นิ่งไปเลยไม่ไหวติง ในเจบอกว่าได้ถอดเสื้อ ของเธอออกนะฮะ
แล้วปรับเบาะเอ็นแล้วปั๊มหัวใจ แต่ไม่เป็นผล เสียชีวิต
ขับรถมุ่งหน้าไปยังคลองท่าประดูแล้วก็ ทิ้งร่างลงมาจากสะพานข้ามแม่น้ำตรัง
ตอนตีสองของคืนวันที่หนึ่งกันยายนแล้วขับรถกลับบ้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก่อนที่เย็นเมื่อวานนี้จะมีคนไปเจอศพ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ลานเพาะต้นกล้าปาล์ม
อยู่ก่อนถึงสะพานท่าประดู่นะครับสองนาฬิกาห้านาทีสี่สิบเจ็ดวินาที ในคืนวันเกิดเหตุ
จะเห็นกระบะสี่ประตูขับมุ่งหน้าไปยังสะพานนี่ฮะขับไปอย่างรวดเร็ว
สอดคล้องกับภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง ของลานเพาะต้นกล้าสวนปาล์ม
จะเห็นรถกระบะ วิ่งมาในเลนตรงข้ามแล้วชะลอความเร็ว
หากสังเกตจะเห็นแสงไฟรถกระบะเนี่ยดับลงตรงกลางสะพาน
ก็ตรงกับที่ในเจผู้ต้องหาบอกว่านำศพของพรทิพย์แฟนของเขา
มาทิ้งลงแม่น้ำตรังจากบนสะพาน ตอนตีสอง หลังสอบปากคำเสร็จ
ตำรวจนำตัวในเจมาทำบันทึกการจับกลุ่มนะฮะ
นี่ครับ คุณพัชรวรินก็ไปถามในเจผู้ต้องหา
เขาบอกผ่านทางทีมข่าวของเรานะเขาบอกเขาเสียใจ
อยากขอโทษแฟนสาวทำไปเพราะรักมาก
ถ้าไม่รักคงไม่ทำแบบนี้
นี่มาอีกแล้วพวกเพราะรักมากถึงทำนี่มาอีกแล้ว
ทุกผู้ชมครับในเจถูกแจ้งสามข้อหานะฮะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
แล้วก็เรื่องเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
วันนี้คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตรังแล้วนะครับ
แล้วไปดูประวัติทางคดีเนี่ย
ในเจนะเจ้าของฉายาเจในเตา

เคยเป็นผู้ต้องหาคดีพยายามฆ่าผู้อื่น
ท้องที่สพรัศดาที่ตรังมาแล้ว
ปีห้าสามถูกจับคดียาเสพติด
ปีห้าหกก็ถูกจับคดียาเสพติด
ปีห้าแปดถูกจับข้อหารักทรัพย์และเสพยา
ปีหกสามนะถูกจับข้อหาพรากผู้เยาว์
ในพื้นที่รัศดาหรือไม่ก็ที่นครศรีธรรมราช ก่อเหตุนี่แบบแทบไม่หยุดเลย ล่าสุดปีนี้ ฆ่าผู้หญิงตาย ค่ะ